ใครที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามช่องนี้อยู่นะคะ
ก็เป็นรายการดีโดนสำหรับวัยรุ่นวัยมันแน่นอนค่ะ
ส่วนปีใหม่นี้คิวเขาดาวร้องเพลงแน่นเอี๊ยดเลยค่ะ
แต่เจ้าตัวก็ไม่ลืมนะชวนหวานใจสาวปรางกัณรันค่ะ

งานเยอะก็จริงแต่แฟนก็ต้องหนีไปด้วย
ส่วนคดีความที่แฟนสาวถูกฉกภาพ
ไปใช้ตัดต่อในการขายบริการที่เกาหลีนั้น
โต้งบอกตอนนี้มีความคืบหน้าบ้างแล้วล่ะค่ะ
ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่าเขากำลังคุยให้อยู่
แล้วก็ต้องรออีกแต่ว่าคือคุยแล้ว
เข้าไปถึงที่แล้วตำรวจเหมือนกับเริ่มดำเนินการอะไรอย่างนี้แล้ว

มันไม่ได้เอาขึ้นออนไลน์ครับมันอยู่ตามเป็นใบปลิวฮะ

ใช่ครับมันแบบจับมือใครดมไม่ได้อะไรอย่างงี้
นะคะก็เป็นกำลังใจให้ตามให้เจอแล้วกัน
ใช่ค่ะขอให้เคลียร์คดีจบเร็วนะคะ